แต่เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่อยู่คอนโดคนเดียว
คือในคอนโดแถวนนทบุรีคุณ
สามเดือนที่ผ่านมามันมีกลิ่นอะไรเหม็นแปลก

ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมมันเหม็นหนักขึ้น
ให้นิติบุคคลไปเปิดประตูห้องห้องหนึ่ง
สิ่งที่ไปเจอไปเจอศพผู้หญิงคนนึง
นอนเสียชีวิตแห้งกรังแล้วก็ติดอยู่กับที่นอนแล้ว
แสดงว่าต้องนานมากแล้วนะคุณอย่างนี้

เสียชีวิตสามเดือนไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น
สุดท้ายไอ้กลิ่นเหม็นเน่าที่สงสัยกันมานาน

จนเขาแห้งคาที่นอนเนี่ยคุณดูสภาพ

แล้วคนก็เดินไปเดินมากันอยู่สามเดือน
ไม่รู้ว่าห้องนี้มีคนเสียชีวิตเพราะเขาอยู่คนเดียว

ผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบสองปีชื่อว่ากรองแก้วเมืองมาตรนะฮะ
นอนเสียชีวิตสภาพเนี่ย

นะฮะห้องนี้อยู่แถวแถวนนทบุรีครับ
บริเวณชั้นเก้าของคอนโดนี้นะฮะ
สภาพเนี่ยนะฮะศพของผู้เสียชีวิตดำแล้ว

และคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า

คนในคอนโดบอกว่าได้กลิ่นมาประมาณเกือบสามเดือนแล้ว

ก็เสียบอยู่ใต้ประตูแต่มันโดนตัดหมดแล้ว
นะฮะคนดูแลคอนโดเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะ
ผู้ตายอยู่กับพี่สาวแต่พี่สาวป่วย

ทำให้ผู้ตายชื่อว่ากรองแก้วอยู่คนเดียว
ที่ผ่านมาคุณกรองแก้วก็ขึ้นขึ้นลงลงซื้อข้าวซื้อของเป็นประจำ
แต่เขาชอบเดินทางไปปฏิบัติธรรมด้วยนะ
จนกระทั่งสองเดือนที่ผ่านมา
เอ๊ะทำไมไม่เห็นหน้าเห็นตา
แต่พอเดินผ่านชั้นนี้ห้องนี้มันมีกลิ่นเหม็น

จนล่าสุดเอ๊ะมันเหม็นหนักขึ้นฮะ
นะฮะก็เลยให้คนไปเปิด
ก็เลยแบบเฮ้ยกลิ่นที่ลูกบ้านบ่นกันอะ

จมูกเออกลิ่นมันเตะจมูกขึ้นมาไง
และประกอบกับเขาหายไปไหนนานสองสามเดือน
ก็เลยให้ช่างเนี่ยมางัดประตูสุดท้ายภาพที่เห็นทุกคนในคอนโดอึ้ง
เพราะเขาเสียชีวิตแล้วแบบศพแห้งกรังติดที่นอนไปแล้ว
อันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเขาเป็นโรคประจำตัวหรือว่าอะไรทำให้เขาเสียชีวิต
โดยที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแบบนี้ครับ
ก็ต้องชนะสูตรพลิกศพตามกระบวนการนะคะ
แต่เวลาญาติพี่น้องเราเนอะถ้าเรารู้ว่าใครเขาอยู่คนเดียว

เออบางที สงสัยไว้ก่อนนะ เออ ตามหาเนาะค่ะ